เหตุการณ์นี้ครับพ่อแม่ของน้องไตเติลเนี่ย
เจ็บปวดซ้ำสองคาใจจากกรณีที่
คลอดลูกแล้วลูกเสียชีวิต
แปลว่าสองเหตุการณ์ที่เจอกันเสียลูก
คือเสียใจอยู่แล้วแต่พอส่งศพผิดไปเผาผิดแล้ว
พอแม่จะเอาลูกไปประกอบพิธีทางศาสนาอ้าว
เอาเอาศพลูกออกมาจากโรงพยาบาลไม่ได้
เออนะฮะก็กลายเป็นประเด็นแล้วครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ
ที่เขามีการวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียล
ว่าเจ้าหน้าที่ทำไมถึงส่งศพเด็กที่เสียชีวิต
ของสองครอบครัวแต่สลับศพกัน ค่ะ
แล้วเป็นข่าวเป็นคราวออกมาว่าครอบครัวนึงเนี่ย
ก็นึกว่าศพที่ได้รับมาเป็นลูกของตัวเอง
ก็เลยเอาไปจัดพิธีชาปนกิจเรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้พอไม่ใช่ลูกของตัวเองและเป็นศพที่ถูกสลับกันมาเนี่ย
อีกครอบครัวเขาก็อยากจะรับศพลูกไป
ประกอบพิธีทางศาสนาก็ไม่มีศพสิครับ
ก็จากกรณีนี้ครับแม่ของน้องไตเติล
โพสต์ข้อความพร้อมกับภาพว่าน้องไตเติลที่เตรียมทำคลอด
แต่กลับไม่ได้ออกมาลืมตาดูโลกเพราะเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ
เธอก็เล่าให้ฟังว่าขณะที่คลอดเธอมีอาการปวดเบ่งมาก
แต่หมอพยาบาลไม่ยอมให้เบ่งคลอด
แล้วเธอก็บอกหมอให้ยาแก้ปวดแล้วก็เหมือนให้ยาเพื่อให้ง่วง
อ้าว ถ้าง่วงเธอก็ไม่สามารถที่จะเบ่งคลอดได้
แล้วสุดท้ายก็ทำให้ลูกของเธอในคันเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร
ทีนี้ครับตัวเธอเองคุณแม่ของน้องไตเติล
แล้วก็ครอบครัวติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูก
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลชนะสูตรพลิกศพ
แต่เหตุการณ์นี้มันไม่ได้มีเรื่องกรณีที่

แต่เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์นะฮะ
มันเป็นเหตุสุดช็อกซ้ำครอบครัวเธออีกนะครับ
ระหว่างที่เธอกับสามีไปแจ้งความร้องทุกข์

เพื่อจะขอส่งศพลูกไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อให้พิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง

เมื่อพบว่าศพลูกของเธอคือน้องไตเติลเนี่ย
ปรากฏว่าถูกอีกครอบครัวหนึ่ง
เอาศพลูกเธอไปเผาที่วัดศรีวิชัยวัฒนาบรามอำเภอเมืองชัยนาท
ตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ด โมงเช้าของวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา
ในวันเดียวกับที่เธอไปแจ้งความนี่แหละครับ
และกะจะว่าเอาศพน้องไตเติลไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
แต่พอไปรับศพ เจ้าหน้าที่แจ้งบอกว่า

แล้วทีนี้ครับอีกครอบครัวเอาศพน้องไตเติลไปเผาซะแล้วนะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับนายอนวัฒน์เปี่ยมสิริ
แล้วก็นางสาวกฤษณาขวัญศรีพ่อและแม่ของน้องไตเติลเนี่ย
เดินทางไปยังเมนวัดศรีวิชัยวัฒนาบราม
เพื่อที่จะขอรับเท่ากระดูกลูกชาย
นำไปตรวจเทียบ ดี เอ็น เอ ยืนยันว่าเป็นลูกชายของเธอ
พร้อมจะฟ้องร้องเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ทั้งกับการเสียชีวิตนะครับและเรื่องของการส่งศพผิด
ให้กับครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง
โดยพ่อและแม่ตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะเป็นขบวนการทำลายหลักฐาน
ทำลายศพลูกเธอเลยหรือเปล่านะฮะ
ซึ่งเป็นคนทำพิธีเผาศพน้องไตเติลเนี่ย

ว่าครอบครัวไหนเอาศพน้องไตเติลมาเผา
ฟังสับปะเหลอเขาเล่าแล้วก็อธิบายซะหน่อยนะฮะ ส่วนมากเด็กที่ที่มาเผาประจำเขาจะไม่ใส่โลง แต่วันนั้นวันนั้นมาวานเขาใส่โลง ใส่โลงเลยนั่นเลย ครับ
ถือว่ามันผมก็งงไหมพ่อทำไมมามาคนเดียวแม่ทำไมมาญาติเขาก็ไม่มา ผมดูดูท่าทางเหมือนเขาเป็นหุ่นเป็นหมออะ
เขาแต่งตัวดีแล้วผู้ชายเวลาเขาเวลาเขามาบอก
ผมจะเผาบอกเดี๋ยวก่อนจะรอหมอใหญ่ก่อน
อันนี้ในส่วนของสับปะเหลอนะครับ

พ่อของเด็กนำร่างเด็กมาขอเผาที่วัด

ขอเพียงมีพระมาสวดบังสุกุลให้เท่านั้นนะครับ
แต่ทีนี้พอสับปะเหลอรู้เรื่องราวทั้งหมด
ว่าเด็กที่ถูกนำมาเผาที่วัดคือน้องไตเติล
และก็ไม่ใช่เป็นศพลูกของครอบครัวนั้น
แต่เป็นศพลูกของนายอนวัฒน์แล้วก็นางสาวกฤษณา

อ้าวไม่ได้เผาศพลูกตัวเองก็ได้แต่มาขอเท่ากระดูกไปเท่านั้น
สับปะเลอเองบอกว่าตกใจแล้วก็เสียใจกับครอบครัว
พ่อและแม่ที่แท้จริงของน้องไตเติลด้วยนะครับ
มีเหตุสลับศพเด็กกันได้อย่างไรอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกัน
ทีมข่าวจึงเปิดภาพน้องไตเติลให้สับปะเหลอดูนะครับ
ว่าใช่ไหมเป็นศพเด็กคนนี้หรือเปล่าที่เอามาเผา
ปะเหลอก็ยืนยันว่าศพที่เผาเนี่ยเป็นเด็กคนนี้จริงนะครับ
ทีนี้ครอบครัวของน้องไตเติลที่ต้องช้ำอกช้ำใจ
เพราะว่าเสียลูกไปแล้วก็ยังไม่ได้เผาศพลูกด้วยตัวเองอีกนะครับ
พ่อของน้องไตเติลบอกว่าการเอาศพออกมาจริงมีหลายขั้นตอน
แต่ไม่เข้าใจว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไร
ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงส่งศพสลับกัน
ตัวผู้เป็นพ่อและภรรยาก็ไม่ต้องการเผาศพลูกชาย
ตามความเชื่อว่าเด็กเกิดใหม่เสียชีวิตต้องนำไปฝังเท่านั้น
ซึ่งครอบครัวก็ขุดหลุมรอเอาไว้แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้มีการชนะสูตรศพของลูกชายอีกครั้ง

แต่ทีนี้ครับมันไม่เป็นไปตามที่คิดทั้งหมดนะฮะ
กลับมาเจอเรื่องที่น่าเศร้าเสียใจแบบนี้นะครับ
ลูกเราเสียเนี่ยเราก็เสียใจอยู่แล้ว
แล้วมาเอาลูกเรามาเผาอีกเรารู้สึกยิ่งแย่ไปใหญ่
มันจุกอยู่ในอกมันพูดไม่ได้มันพูดไม่ออกมัน
จุกอกเลยนะฮะพูดอะไรก็พูดไม่ออกนะครับ
แต่ทีนี้ครับก็ต้องไปถามอีกครอบครัวหนึ่ง
อีกครอบครัวหนึ่งผู้ชายที่นำศพของน้องไตเติลไปเผา
โดยคิดว่าศพของน้องไตเติลเป็นศพของลูกตัวเอง
จะทำพิธีชาปนกิจให้เรียบร้อย
ตอนนี้เขาก็ถูกโจมตีเหมือนกันนะคุณนะ
คนในโลกโซเชียลก็โจมตีเหมือนกันเอ๊ะเป็นขบวนการอะไรหรือเปล่า
หรือทำไมล่ะทำไมถึงเอาศพลูกคนอื่นเอาไปเผา
ทำไมไม่ตรวจสอบให้ดีซะก่อนก่อนจะรับศพออกจากโรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเอ๋แล้วกันฮะเป็นนามสมมุตินะครับ
เขาก็บอกว่าตอนนั้นตอนที่เขาไปรับศพเด็ก
เขาถามย้ำกับเจ้าหน้าที่แล้วว่านี่เนี่ยใช่ลูกของผมหรือเปล่า
เพราะครอบครัวนี้เขาก็เสียอกเสียใจเหมือนกันนะคุณนะ
เพราะว่าครอบครัวนี้ก็เสียลูกเหมือนกัน
คือเขาไปโรงพยาบาลในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
เพราะว่าภรรยาเนี่ยนะฮะคือมีอาการไม่ดีมีเลือดไหลออกจากห้องคลอดนะครับ
ทีนี้ครับก็เข้าไปให้หมอผ่าคลอด
แล้วก็ตัวนายเอ๋ก็เซ็นใบอนุญาตให้มีการผ่าเอง
แล้วก็หมอได้ผ่าตัวเด็กออกตอนกลางคืนนั่นแหละ
ทีนี้ครับหมอก็บอกว่าแฟนของนายเอ๋เสียเลือดมาก
แต่ทีนี้ต้องช่วยชีวิตผู้เป็นแม่
แต่ลูกที่ถูกผ่าออกมาเสียชีวิตนะ
นายเอ๋มารู้ตอนหลังว่าลูกที่เสียชีวิตเป็นลูกสาว
อายุคันไม่ครบ คือก่อนกำหนดคือเพิ่งจะท้องได้เจ็ดเดือนเอง
แต่ทีนี้ทางภรรยามีอาการเหมือนใกล้คลอดนะฮะ
มีเลือดออกมาก็ต้องผ่าเอาเด็กออกและเด็กก็เสียชีวิต
เพื่อรักษาชีวิตของภรรยาหรือชีวิตของแม่ด้วยนะฮะ
ทีนี้ครับเขาก็เอาศพไว้ที่โรงพยาบาลนั่นแหละครับ
แล้วก็ไว้ที่เดียวกับศพของน้องไตเติล
แต่ปรากฏว่าตอนที่เขาไปรับศพลูกสาววัยเจ็ดเดือน
ออกมาจะทำพิธีชาปนกิจ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เอาศพของน้องไตเติลให้กับนายเอ
และนายเอ๋บอกว่าตอนนั้นเขาไม่ค่อยได้เปิดดูหน้าศพลูกเลยนะ
เพราะว่ามีความเชื่อว่าเดี๋ยวลูกจะไปไม่ดีไปไม่สบายเป็นห่วง
ก็เลยไม่อยากดูหน้าศพก็รับลูกมานึกว่าลูกแท้ของตัวเอง
และถามย้ำเจ้าหน้าที่ไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกนี่แหละลูกของคุณ
นายเอ๋ก็เลยเอาไปประกอบพิธีชาปนกิจ
นายเอ๋ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ร่วมมือกับใคร
เพื่อทำลายหลักฐานหรือทำลายศพของน้องไตเติล
เพราะครอบครัวของเขาก็เสียอกเสียใจเหมือนกันนะครับ
ทีมข่าวพยายามติดต่อไปยังโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร
เพื่อจะสอบถามแล้วก็ให้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของการสลับศพเด็ก
แต่ยังไม่มีใครให้ข้อมูลนะครับ
โดยวันนี้เองจะมีการแถลงชี้แจงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
แล้วก็ทางโรงพยาบาลจะมีการประสานครอบครัวของน้องไตเติล
เพื่อที่จะแสดงความรับผิดชอบและการเยียวยา
ก็ต้องรอฟังข้อมูลอีกด้านจากทางโรงพยาบาลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ว่าจะเปิดเผยข้อมูลออกมาอย่างไร
เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองครอบครัวเสียอกเสียใจเลยนะครับ